บางโรงเรียนเขาก็เปิดเทอมก็ไปโรงเรียนกันใช่ไหม
เอางี้ ไป ไปแล้ว เจอเจอเพื่อนใหม่แบบนี้ อุ้ยจะไหวไหมเนี่ย อันนี้ก็ เปิดเทอม เหรอคะ เออ
อ้าวคุณผู้ชมครับเจออย่างนี้ในห้องน้ำอะครับ โอ้ยก็ทักทายเลยอะ
ไม่เอาสิ ไม่รู้อยู่ห้องอะไร ห้องน้ำครับ นี่ครับที่โรงเรียนมาลาสันพิทยาหมู่สองตำบลบ้านนาอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เธออยู่ห้องอะไรอะ ห้องน้ำเหรอ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิโรคกระตันยูทำการจับเจ้างูตัวนี้ครับ
คือมีคนแจ้งไปไงว่างูอยู่ในโรงเรียนอยู่ตรงไหนของโรงเรียนล่ะอยู่ในห้องน้ำ
แล้วคนที่เจอเป็นใคร นักเรียนสิครับ พ่อหนุ่มน้อยคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าน้องไบร์ทอายุเก้าขวบ ใคร เออ
น้องไบร์ท โอ้ย ไบร์ทยังยิ้มได้นะลูกนะ โอ้ไบร์ทเอ้ยนี่นี่ไบร์ทไบร์ท ไบร์ทยิ้มอยู่นี่
ไบร์ทบอกว่าตอนนั้นไบร์ทไบร์ทอยากเข้าห้องน้ำ ไบร์ทจะไปป่าชาว อา
แต่ตอนนี้ปัสสาวะลาดแล้ว
ไม่ลาดไม่ลาดอย่าไปแซวน้องเขาสิ
ไม่ถ้าเป็นคุณน่ะลาดแน่ โอ้ถ้าเป็นผมมัน เล็ดออก มาแน่นอนจะมาเข้าห้องน้ำอะ
คือน้องไบท์เนี่ยนะครับไปเจองูเข้าก็เลยรีบมาฟ้องคุณครู
ขนลุกแทนนะลูก เนาะน่ากลัวจริงๆสุดท้ายก็เลยต้องไปตาม
พี่กู้ภัยมาช่วยกันจับ นี่จับ มาได้แล้ว ปรากฏว่าเป็น งูสิง จับแล้ว จับแล้ว
ก็ยังดีเพราะว่าน้องเป็นคนเจอด้วยไงนึกออกไหมแล้วถ้าเด็กเขาไม่รู้อะ
ถ้าเป็นผมผมเจองูอันนี้ผม คุณกรี๊ดแล้ววิ่งออกไป

กรี๊ดแล้ววิ่งหนีไม่ฟ้องครูไม่ทำอะไร
วิ่งเลยแบบมาอย่างนี้เลย
น้องก็คงตกใจแหละแต่ว่าเขามีสติที่ว่าต้องแจ้งผู้ใหญ่
อันนี้ดีนะฝากบอกเด็กถ้าเกิดเจอที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
รีบถอยออกมาแล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่เลยเนาะ